คุณผู้ชมเราดูกันต่อกับอิทธิพลของพายุซินลากูกันเลยนะฮะ
ถล่มเข้าไปโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดเลย
ผลกระทบหนักมากไม่ทันตั้งตัว
ฝนก็ตกน้ำในลำห้วยก็เอ่อท้นขึ้นมาไหนจะน้ำป่าอีก
โอ้โหมาแบบนี้นะฮะขนข้าวขนของไม่ทัน
คุณบอกว่าไม่ทันตั้งตัวเนี่ยถูกเลยเพราะสามสิบ
นาที แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะฮะ
อิทธิพลของพายุซินลากูครับส่งผลกระทบมากเลย
คือเขาเข้าเวียดนามมาสวปปลาว
แล้วก็มาผลกระทบเนี่ยมาโดนบางส่วนของประเทศไทยนะฮะ
โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดเลยตอนนี้ก็ยังคงฝนตกอยู่

น้ำป่าจากภูเขาเข้าท่วมบริเวณตลาดสดเทศบาลเชียงกรม
อำเภอปากชมน้ำท่วมถนนห้าสิบเซนติเมตร

ถนนสายเชียงกรมบ้านสงาวอำเภอปากชม
น้ำสูง ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตร
น้ำป่าก็ทะลักเข้ามาท่วมลงมาที่ลำห้วยไผ่ด้วยบ้านพลทองอำเภอเชียงกรม
ท้นบ้าน เข้าไปท่วมบ้านบริเวณของประชาชนอีกนะฮะ
หลายหลังคาเรือนครับชาวบ้านต้องช่วยกันขนเข้าของไว้ที่สูง
แต่ว่าบางส่วนก็ค้นทันบางส่วนก็ขนไม่ทันก็เละเทะเสียหายกันไป
ดูขนาดความแรงของน้ำสิคุณผู้ชมเนี่ยบ้านทั้งหลังจะพัดอยู่แล้วอะ
นะฮะมันหนักมากเลยครับนะฮะส่วนในพื้นที่หมู่เก้านะฮะ
ตำบลนาอานอำเภอเมืองเลยครับน้ำจากภูเขาลงมาที่ห้วยเหมือนกัน
ท้นทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนเกือบหนึ่งร้อยหลังคาเรือนครับ
บ้านชั้นเดียวเนี่ยท่วมมิดหลังคาทีเดียวครับคนแก่เด็กเล็กต้องปีนขึ้นไป
เอาตัวรอดไปอยู่บนหลังคานะครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือ
ป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นนะเช่นเดียวกันกับที่พื้นที่บ้านสูบหมู่หนึ่ง
ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองเลยครับน้ำฝนไหลทะลักลงมาแล้วก็มาจากบนภูเขาเลยครับ
นะไปสมทบกันกลายเป็นน้ำป่าครับนะของอำเภอเชียงกรมที่ตำบลเชียงกลมอำเภอปากชมเนี่ย
ไหลไปลงห้วยแล้วก็พื้นที่ราบเข้าไปยังหมู่บ้านนะที่บ้านน้ำสวยที่มีบ้านเรือนของประชาชนกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือน
ทำให้บ้านบริเวณของประชาชนส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นอ่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะ
ถูกน้ำท่วมกว่าสามเมตรทีเดียวนะฮะคนในบ้านนะฮะแน่นอนส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กกับคนชราต้องหนีขึ้นไปบนหลังคาบ้าน
ร้องขอความช่วยเหลือแบบนี้ครับนะแล้วน้ำป่ายังซัดบ้านหายไปอีกหนึ่งหลังด้วย
รถกระบะอีกหนึ่งคันถูกน้ำป่าซัดลอยไปรถจักรยานยนต์ก็จมไหลไปกับน้ำนะฮะ
ภาพที่เห็นก็คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชนถนนก็ขาดด้วย
เบื้องต้นที่บ้านสูบเนี่ยมีบ้านจมน้ำไปแล้วเนี่ยสามร้อยห้าสิบหลังคาเรือนความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยของจังหวัดเลยเนี่ยเจ็ดหมู่บ้าน
ประชาชนเดือดร้อนตอนนี้เกือบถึงห้าร้อยหลังคาเรือนเข้าไปแล้ว ส่วนอุดรธานี
ครับมีผลกระทบเช่นเดียวกันฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะในพื้นที่ตัวเมืองมีน้ำท่วมขังรอการระบาย
ส่วนที่อำเภอน้ำสมน้ำป่าจากเขารอยต่อจังหวัดเลย
ขุ่นเข้มแบบนี้ฮะอันนี้คือน้ำป่านะที่อุดรหนักที่สุดเนี่ยที่อยู่ที่บ้าน
น้ำปดน้ำราศดรเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วหกสิบหลังคาเรือนน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรครับ
กระแสน้ำพัดแรงมากนะฮะพัดสะพานบ้านนาเมืองไทยขาดไปเลย
ต้องสร้างสะพานชั่วคราวขึ้นมาให้ชาวบ้านสัญจรผ่านไปมาได้ก่อนรถเนี่ยโอ้
ขับค่อนข้างจะลำบากเพราะน้ำท่วมสูงแบบนี้นะฮะส่วนที่บ้านเทพภูเงิน
ดินโครนจากภูเขาไหลมาทับเส้นทางของหมู่บ้านนี่แหละครับชาวบ้านต้องนำรถไถไปเกรดดิน
เพื่อเปิดเส้นทางแต่ว่าน้ำก็มาเยอะเนี่ยน้ำของดินเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยจากภูเขา
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ประชาชนมีผลกระทบแล้วที่นี่ยี่สิบหมู่บ้านนะฮะ
พื้นที่การเกษตรเสียหายไปตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสำรวจนะครับ
ส่วนขึ้นเหนือไปหน่อยไปที่เชียงใหม่ครับนะมีผลกระทบจากพายุศิลากูเช่นเดียวกัน
นะฝนตกทั้งวันทั้งคืนภาคเหนือก็หนักเหมือนกันกระหน่ำตกเข้าไปทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าไป
ถนนก็ถูกตัดขาดน้ำท่วมหลายพื้นที่จากพื้นที่ถนนระหว่างหมู่บ้านนะ
บ้านคอกหมูป่าบ้านป่ากล้วยตำบลสันนาเมงอำเภอสันทราย
ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงครับนะกู้ภัยต้องเข้าพื้นที่เพื่อป้องกัน
ด้านนายนาธีดำรงนายกเทศมนตรีขออภัยนายกเทศบาลสันทรายหลวงเนี่ย
ได้มีการประกาศให้ชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงยกของไว้บนที่สูงก่อน

พอคาดว่ามวลน้ำจะมาอีกและจะท่วมหนักเป็นวงกว้างและสูงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาตอนนี้มีการจัดเวรยามเฝ้ากันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโอ้โห
เอาใจช่วยครับพี่น้องอีสานและภาคเหนือนะฮะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แล้วก็ระวังตัวเองด้วย
ติดตามข่าวสารให้ดีเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ถ้าเป็นอย่างไรก็ส่งข้อความเข้ามาแจ้งได้หน้าจอของเรา
ใช่ค่ะ หกถึงเจ็ด นี้ยังคงหนักนะคะคุณชิสาบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะคะ ค่ะ